กรมการขนส่งทางบกนั้นคาดว่าเบื้องต้นนะครับ
สาเหตุนั้นอาจจะเกิดมาจากความไม่ชำนาญเส้นทาง
แล้วก็มีการกำชับไปยังผู้ประกอบการนะครับ
ต้องคุมเข้มทั้งสภาพรถและคนขับ
ฝ่าฝืนลงโทษหนักทุกกรณีครับ

รถเช่าเหมาของบริษัทขนส่งจำกัด

เป็นกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ
ตกเขาในพื้นที่ถนนทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด
รอยต่อจังหวัดแพร่อุตรดิตถ์นะครับ
นายสนิทพรหมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกว่า
จากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ
และผู้เห็นเหตุการณ์พยานแวดล้อมสันนิษฐานว่า
สาเหตุเบื้องต้นอาจเกิดจากพนักงานขับรถ

ประกอบกับถนนในช่วงก่อน
และขณะเกิดเหตุเป็นทางโค้งไปมา

แทกกับแบรีเออร์กลางถนน
และฉลับออกด้านซ้ายก่อนจะตกเขา

ก็อยู่ระหว่างที่พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
หากผลการสอบสวนพบว่ามีการใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

จะดำเนินการทางกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยครับ

พบว่าอยู่ในสภาพตัวรถแล้วก็ตัวถังพังเสียหาย
เนื่องจากตกจากที่สูง แต่ที่นั่งส่วนใหญ่ยังยึดติดอยู่กับพื้นรถ สภาพยางค่อนข้าง
ดีมีร่องรอยการห้ามล้อก่อนจุดเกิดเหตุ
ระบบห้ามล้อทำงานเป็นปกติ
ส่วนผู้ขับขี่มีพนักงานผลัดเปลี่ยนสองคน
ครบตามเงื่อนไขที่กำหนด

ยังเตรียมมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุในระยะยาว
โดยคุมเข้มทั้งพนักงานขับรถและสภาพรถ
เพื่อเป็นเครื่องมือในการควบคุมและติดตามพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนน
การขับขี่ และชั่วโมงการขับรถ
โดยถ้าหากพบพนักงานขับรถประมาท
ใช้ความเร็วหรือมีชั่วโมงการทำงานเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
จนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุ
ลงโทษหนักทุกกรณีถึงขั้นพักใช้
เพิกถอนใบอนุญาตการขับรถ
บันทึกประวัติในศูนย์ข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก
พร้อมทั้งมีมาตรการกวดขันทั้งพนักงานขับรถ
และสภาพตัวรถก่อนเดินทาง
รวมทั้งให้ผู้โดยสารคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทางด้วยนะครับ